ส่วนเรื่องนี้ก็คงต้องลงไปดูอย่างเข้มข้นด้วยเช่นเดียวกัน
พระสงฆ์นอกรีดคุณผู้ชมเพราะมีข่าวแบบนี้มาทุกวันเหมือนกันนะคะ
ชุดสืบจังหวัดกำแพงเพชรค่ะล่าสุดไปรวบตัวพระสงฆ์
ซึ่งประพฤติตัวเชิงชู้สาวกับผู้หญิงอายุ สิบแปด ปี
มีการถ่ายรูปลงโซเชียลด้วยแล้วไปตรวจสอบโทรศัพท์
ก็ปรากฏว่าไปพบสื่อลามกอนาจารเต็มเครื่องเลยค่ะ ครับ
ชุดตำรวจสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ที่วัดแห่งหนึ่งที่ตำบลลานกระบือไปพบกับพระอนันต์นาธงชัย
อายุห้าสิบสามปีนะคะคือจากการสืบทราบว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่งนะคะ
มีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ซึ่งมีการโพสต์รูปภาพคู่กับผู้หญิงในลักษณะที่ใบหน้าเนี่ยแนบชิดกันบนที่นอน
แล้วก็มีสื่อลามกอนาจารย์ในครอบครองมีการส่งต่อออนไลน์ให้กับคนอื่นด้วย
นี่นะคะภาพนี้ที่เป็นประเด็นนะคะตำรวจก็เลยไปตรวจสอบ
ไปถามข้อมูลไปค้นโทรศัพท์มือถือ หลักฐานตรงกับที่ได้รับแจ้งมาทั้งหมดเลยค่ะ
พระอนันต์เองก็รับสารภาพบอกเป็นคนในรูปจริงมีสื่อลามกอนาจารไว้ในครอบครองจริง
ถ่ายรูปกับผู้หญิงจริงคือรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลย
แล้วบอกว่าสื่อลามกอนาจารย์ที่อยู่ในมือถือเนี่ย
มันเป็นการส่งต่อกันมาทั้งจากไลน์จากเฟซบุ๊กก็เลยเก็บเอาไว้ในโทรศัพท์
ส่วนที่เห็นว่ามีการใกล้ชิดกับผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมเชิงชู้สาว
เป็นเพียงการถ่ายรูปแล้วก็ใกล้ชิดกันเพื่อให้ความอบอุ่นทางใจ

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครอบครัวก็เลยพามาหาพระอนันต์
เพื่อให้ใช้ธรรมะช่วยรักษาเยียวยาจิตใจจนหายจากอาการป่วยนั้นค่ะ
ถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยนะคะพระอนันต์เคยบวชแล้วก็ศึกมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็ได้คบกับหญิงอายุ สิบแปด ปีถึงขั้นผูกข้อมือกัน แต่ว่าก็ได้เลิกรากันไป
พฤติกรรมของพระอนันต์เนี่ยนะคะตามรายงานบอกว่ามีรสนิยมในการใกล้ชิด
และชอบพอกับหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สอบสวนแล้วตำรวจก็เลยพาไปลาสิกขาค่ะ
นะคะเพราะว่าก็น่าจะผิดวินัยสงฆ์แหละนะคะมาสอบแล้วก็หลังจากนั้นก็มาสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาความผิดฐานครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็ก
เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศแล้วส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ